หลังจากที่แพ้เกาหลีเหนือศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ

เราต้องชิงดับสามกับทางเวียดนามนะครับ
ก็มีการลงฝึกซ้อมนะครับ
ช่วงเช้า สี่สิบ นาทีชัยวัฒน์บุราณแยกซ้อม

รันยันโควิชก็บอกว่าพรุ่งนี้ไม่มีการเตรียมตัวอะไรมากนักนะครับ
จากว่าได้พักเพียงแค่วันเดียวก็จะใช้ผู้เล่นที่ฟิตที่สุด
ลงสนามแล้วก็จะเก็บไทยชนะให้ได้

ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่จีนเดือนหน้า
ทุกคนมีโอกาสในการโชว์ฝีเท้าศักยภาพทั้งสองเกมที่ผ่านมา
คิดว่าทำได้ดีแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้น

ก็อยากจะให้พัฒนาไปเรื่อยมากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับ
ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติเวียดนาม
พระฮังเซียวก็บอกว่าเกมกับไทยก็จะพยายามคว้าชัยชนะ

แต่ว่าก็บอกว่าจากผลงานสองนัดที่ผ่านมาของไทยก็เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีค่ะ
ส่วนเกมนัดชิงนะคะญี่ปุ่นเจอกับอุสเบกิสถานพรุ่งนี้เหมือนกันค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ